อ้าวคุณผู้ชมคะสองสองมาแล้วจ้า
สองสอง อะไรฮะ

ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังแต่ที่แน่ที่บอกว่าเด็ดเพราะอะไร
ตอนนี้เขาขายลอตเตอรี่ชุดสิบห้าใบเลขลงท้ายสอง
เท่าไหร่รู้ไหมคุณ สี่พัน เท่าไหร่คะ อุ้ยตาย
ซื้อไหมล่ะ แน่ใจใช่ไหม คือลอตเตอรี่เนี่ยตามกฎหมาย ไม่ซื้อค่ะ จริง
ย้ำตามกฎหมายขายใบละแปดสิบบาทแต่เนี่ยเลขชุดคุณผู้ชมเห็นไหม
ปากกาสีน้ำเงินเขียนชัดเจนเลย
สี่พัน ส่วน สองพันห้าร้อย เนี่ยคือ สิบ ใบ สิบห้าใบเหรอ ขออนุญาตคำนวณ
แล้วแบบห้าใบเนี่ยคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พันสอง จ

คือ สาม เท่าตัว คือถ้าหารตกเป็นใบนะคะ สิบห้า ใบ สี่พัน บาท ตกใบละ สองร้อยหกสิบหก บาทนะคุณ
ตะเถนยายชีชี้พิกัดหน่อยได้ไหมว่าอยู่ที่ไหน สนามบินน้ำเนี่ยคือคนที่โพสต์เนี่ยเป็นคนขายลอตเตอรี่ นี่คือมันย่านแหล่งใกล้กอง
สลากเลยนะ โอ้ย่านใหญ่เลยจ้า แล้วทำไมคุณปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ นั่นสิ แล้วนี่มันเพิ่งวันที่เท่าไหร่
อีกตั้งครึ่งนึงนะคะกว่าจะออกเนี่ยแล้วเนี่ยคนที่เขียนเนี่ยเขาบอกเลยปรากฏการณ์ใหม่
เลขดังระดับจักรวาลไม่ใช่แค่ระดับประเทศ
ดังทั้งแผ่นดินแฮชแท็กสองสองปลพิกัดสนามบินน้ำปลสองไม่ใช่แผงผมเด้อ
คือเนี่ยค่ะทุกคนก็งงกันมากว่าหนึ่งขายอะไรแพงเบอร์นี้คุณ
เดี๋ยวจะถามว่าเลขมาจากไหน เออเลขมาจากช่างภาพซื้อไว้
เล่าก่อนหลายคนบอกสองสองมายังไงคุณได้ยินบ้างยังเลขนี้ ยัง
รถนายกหรือเปล่า เออมีส่วนไล่เรียงให้ฟังเลย
โชคดีเขาแห่ไปแก้บนพ่อปู่ศรีสุโธที่คำชโนธกันจำได้ไหมที่เราอ่านกัน
ถูกกันเยอะคนเลยไปแห่แก้บนกัน

บางคนเห็น๓๖๒บางคนเห็น๒๒บางคนเห็น๔๒

จากนั้นจำได้ไหมเรานำเสนอข่าวไป
คุณแม่วัยยี่สิบสามปีปวดท้องกระทันหันคลอดลูก
แล้วลูกออกมานิ้วมือนิ้วเท้ารวมกันได้
นิ้วจำได้ไหม ที่เป็นกรรมพันธุ์เพราะว่าแม่ก็ ยี่สิบ จำได้

แล้วเลขทะเบียนรถกระบะที่คุณแม่คลอดลูกเนี่ย
คือสองสองแปดเก้ามาอีกแล้วนะมาอีกแล้วนะ

เลขสองสองไปตรงกับเลขเด็ดของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกด้วย
เลขรอบตัวออกเก่งนะคะ
เมื่อวานก่อนนายกลงใต้นี่ไงคุณ
ใช้ฟอร์จูเนอร์คันนี้แหละ ห้ากไก่จจาน
ไม่พอเฮลิคอปเตอร์ที่ลงไปยะลาน่ะ
ทะเบียนเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเจ็ดสองสองหนึ่งอีก
คราวนี้คนก็เลยปักใจไปใหญ่ละสองสองมาฮะมันมาฮะ
เต็มไปหมดคนก็เลยไปกว้านซื้อกัน
เอาล่ะมันเป็นความเชื่อคุณจะเชื่อเลขไหนจะหาเลขไหน
จะฝันจะอะไรเราไม่ว่ากันแต่ที่ขอย้ำก็คือ
ใบหนึ่งต้องราคาเท่าไหร่ แปดสิบบาท
เดี๋ยวก่อนนี่ไงมาแล้วสองใบสิบสองล้าน
เจ้าแม่นางกวักให้โชครวยค่ะ
นี่จ้าซูมซิซูมซูม ซูมหน่อยได้ไหม
เลขสองสองใช่ไหม นี่เป็นของช่างภาพของเรา

ร้อยหนึ่ง ร้อยนะเห็นไหม ร้อยหนึ่งนี่คือใบหนึ่ง

ดังทั้งจักรวาลคุณแผ่นดินมันเล็กเกินไป

ก็คิดว่าเออเอาแล้วแต่คนนะ

แล้วถ้ามันออกขึ้นมาคุณน้าจ้อยก็รวยสิ